คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องราวที่เกิดขึ้นในโลกโซเทียลแต่ต้องมาเล่าให้ฟังเพราะว่าเป็นประเด็นที่ไปเกี่ยวข้องกับบุคคลทางการเมืองที่โด่งดัง
สำหรับกรณีของลูกชายของคุณวันอยู่บำรุงชื่อเดิมก็คือวันเฉลิมอยู่บำรุงเนี่ยนะคะ
ฟังชื่อแล้วก็หวั่นกัน

ก็เลยต้องมาเล่าให้ฟังเอามาดูเรื่องนี้กันหน่อยคุณผู้ชม
คุณผู้ชมได้ออกมาโพสต์ข้อความในลักษณะที่ปกป้องลูกค่ะ
ซึ่งคุณวันเนี่ยต้องบอกว่าเป็นลูกชายคนรองของคุณเฉลิมอยู่บำรุง
อดีตรองนายกรัฐมนตรีและแก่นำพรรคเพื่อไทย
นะคะ คุณวันเขาโพสต์ข้อความใน เฟซบุ๊ก แบบนี้
อยากจะรู้จังว่าโตทันวันเหลิมกันไหม

ปลไอ้เด็กที่มาหาเรื่องลูกผม
หรือไผ่อดีตสสกำแพงเพชรพรรคเพื่อไทย ก่อนหน้านี้
ซบุ๊กของในวันได้โพสต์ภาพจากเฟซบุ๊กเด็กวัยรุ่นผู้ชายคนนึงค่ะ

พร้อมทั้งโพสต์ข้อความว่า

เมื่อรู้ว่ามีคนมาคิดร้ายกับลูกเรา
แล้วคนเป็นพ่อจะนิ่งนอนใจได้อย่างไร
ที่สำคัญผมเลี้ยงลูกผมมา
ผมรู้ดีว่าลูกผมไม่มีนิสัยรังแก่
คนเขาไม่ค่อยสูงสิงกับคนแปลกหน้าอยู่แล้ว
เขาเป็นเด็กเรียบร้อยมีสัมมาคารวะ
แต่แล้วจู่มีคนจะมาคิดร้าย
ถ้าผมไม่ปกป้องลูกผม
แล้วผมจะไปปกป้องพี่น้องประชาชนได้อย่างไร
นี่ นี่โพสต์แบบนี้ อื้อฮือ ค่ะ

ก็มีคนติดตามทั้งสองฝ่ายล่ะ

คนเขาก็ไปวิจารณ์กันเหมือนกันนะคุณผู้ชมนะ
เขาก็บอกว่าลูกไม่ควรนำอำนาจบารมีของพ่อแม่

ส่วนพ่อแม่ก็ควรประพฤติดีเป็นตัวอย่างที่ดีแก่ลูก
ลูกจะได้เป็นคนดีในสังคมต่อไป

อันนี้เป็นคนที่เขาวิจารณ์ในโลกโซเชียลนะ

คุณวันเนี่ยก็เลยโพสต์ข้อความอีกครั้งว่า
นักเลงอยู่โรงพัก นักรักอยู่โรงแรม
ส่วนนักการเมืองอยู่บ้านใครบ้านมันก็แล้วกัน
คือ ห้าห้าห้าห้า เนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันว่าหัวเราะด้วยสำเนียงแบบไหน

หรือว่าก็พิมพ์ไปให้รู้สึกว่ามันเบาลงหรือเปล่า

คือหอมแก้มกันเหมือนกับว่า
ไม่ได้มีอะไรนะคืนดีกัน แล้วนะ ดีกัน แล้ว
แล้วก็มีข้อความว่าจบข่าวสั้นเข้าใจตรงกันนะ

ก็อยากจะรู้กันขึ้นมาล่ะทีมข่าวไทยรัฐทีวีถามเลยจ้า
ก็ไปถามคุณวันนี่แหละค่ะคุณวันก็ชี้แจงแบบนี้
บอกว่าที่โพสต์เฟซบุ๊คเรื่องเด็กในสมาชิกแก๊งวันพ้อย
มีปัญหากับลูกชายของตัวเองเนี่ยตอนนี้เรื่องทุกอย่างจบลงแล้ว
เพราะว่ามีคนพาเด็กคนนั้นมาขอโทษแล้ว
แต่ไม่เปิดเผยรายละเอียดในเรื่องของการขอโทษเรื่องของวันเวลานะ
แต่ที่ติดแท็กไปหาไผ่วันพ้อยก็แค่อยากจะถาม
เพราะจริงแล้วส่วนตัวสนิทกับไผ่วันพ้อยเป็นพี่น้องกัน
ที่ติดแท็กไปหาเนี่ยไม่ได้จะหาเรื่อง

อยากให้ไผ่วันพ้อยรู้เรื่องแล้วก็อธิบายหน่อย
ทำนองว่ารู้เรื่องหรือเปล่านี่จริงไหมอะไรยังไงอะไรแบบนี้
สำหรับลูกชายของคุณวันอยู่บำรุงเนี่ยนะคะ
ต้องบอกว่าชื่อคุณกาโมอาชวิน

หลักสูตรนานาชาติมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะ
แต่กาโม่เนี่ยเขาฮือหา

โ ห เพราะ ดูหน้าตาเขาเขาหล่อนะจ๊ะ

นี่คือลูกชายคุณวันอยู่บำรุงนะจ๊ะค่ะ

เขาดังอยู่แล้วในโลกโซเชียล

เป็นชื่อกลุ่มแข่งรถ

ส่วนคุณไผ่เป็นลูกชายของคุณเรืองวิทย์อดีตรัฐมนตรี
และอยู่ในบ้านเลขที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดของพักไทยรักไทย
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ คุณไผ่เนี่ยได้รับเลือกตั้งเป็นสสจังหวัดกำแพงเพชรสังกัดพรรคเพื่อไทยด้วยนะคะ
แต่ปัจจุบันรู้จักคุณไผ่วันพ้อยเพราะว่าเป็นแฟนของดาราสาวคุณดิวอริสรานั่นเอง
ซึ่งกาโม่เนี่ยต้องบอกว่านอกจากจะดังในโลกโซเชียลแล้ว

ก็เลยกลายเป็นว่าทุกคนที่อยู่ในเรื่องนี้ดังหมด
ค่ะดังทุกคนตั้งแต่พ่อยันลูกเลย
คุณวันอยู่บำรุงก็ดังเพราะเป็นลูกของคุณเฉลิมอยู่บำรุง

ลูกของคุณวันอยู่บำรุงก็ดังเพราะหล่อแล้วก็เป็นเดือนของธรรมศาสตร์ อา
แต่ไปมีเรื่องกับคนในแก๊งวันพ้อย
แก๊งวันพ้อยนี่ก็ดังเพราะว่าคุณไผ่วันพ้อยเนี่ยเขาดังอยู่แล้ว

คุณไผ่ไปเป็นแฟนกับคุณดิวอริสราดาวร้ายหน้าสวย

เนี่ยคือในเรื่องราวนี้ทุกคนดังหมด

แล้วมาเชื่อมอยู่ในเรื่องเดียวกันสุดท้าย
หอมแก้มกันเรียบร้อยจบเรื่องไม่มีอะไรเกิดขึ้น

ชอบการพลิกผันที่หอมแก้มกัน

ก็ถือว่าหลายคนก็โล่งใจ

แท็กใจถึงพึ่งได้นะจ๊ะ